ถ้าพร้อมแล้วตามหมอไก่ไปขอพรกับแมงสี่หูห้าตา
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สี่หูห้าตา สูงเท่าตึกแปดชั้น ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สิ่งนี้คืออะไร พิกัดเฮงมีคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ที่นี่ก็คือมูลนิธิสุบินนิมิตรค่ะ
และจุดประสงค์ที่มาในวันนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมาเห็นสี่หูห้าตากับตาของตัวเองค่ะ
ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เรื่องของสี่หูห้าตาค่ะเขาจะกล่าวในเรื่องของตำนานนะคะว่า
เป็นสัตว์ประหลาดที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างพระธาตุดอยเขาควายแก้ว
จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็จะมีอีกบันทึกหนึ่งนะคะ
ของครูบาเจ้าชัยยวงศาพัฒนาค่ะท่านได้บันทึกนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของสี่หูห้าตาค่ะว่าเป็นเรื่องของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ
มีความหมายถึงพรมวิหารสี่แล้วก็ศีลห้านั่นเองค่ะ
ส่วนลักษณะของสี่หูห้าตานี้นะคะ
จะเป็นคล้ายกับหมีดำค่ะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นลักษณะแบบอ้วน
เตี้ยนะคะแล้วก็กินถ่านดำเป็นอาหารแต่ว่าจะมีมูลเป็นทองนะคะ

แล้วก็ต่างพื้นที่ค่ะเข้ามาขอพรนะคะ

ถ้าเรามาขอพรนะคะกับสี่หูห้าตาเนี่ย
จะทำให้เราสมหวังในเรื่องของความโชคดี
แล้วก็ได้โชคลาภนั่นเองค่ะ

แล้วก็จะเป็นไข่เก้าฟองค่ะอังุ่นนะคะ
กล้วยหอมแล้วก็จะเป็นสับปะรดค่ะ
ส่วนดอกไม้นะคะก็จะเป็นดอกมะลิ

แล้วก็ทูบสิบแปดดอกค่ะ
ในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันสองราศีค่ะ
ที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ

ในช่วงเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ

จะเป็นราศีที่น่าจับตามองมาก
ในเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ
และถ้าสองราศีนี้ค่ะมีโอกาสได้ไป

ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้

ก็เหมือนกับเป็นการเสริมกำลังใจให้กับเราเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของ

ได้ทาง เฟซบุ๊ค ตลอดข่าวและ ติ๊กต็อก ไทยรัฐนิวส์ค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ